เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปกินกันต่อเนื่องเลยดีกว่า
คราวนี้พาไปทานขนมโบราณกันหน่อย

กลุ่มแม่บ้านดอนชัยอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวเนี่ยนะคะ
เขาร่วมกันทำกะละแมโบราณแบบล้านนา
จนตอนนี้กะละแมอันนี้เป็นสินค้าโอท็อประดับห้าดาวเลยนะ
โอ้โหขายดิบขายดีมาก ใช่ค่ะ การันตีเลยนะ
นี่คือที่หมู่ห้าบ้านศรีดอนชัยตำบลหยวนอำเภอเชียงคำนะคะ
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งผลิตสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อ
ระดับห้าดาวของจังหวัดเลยอย่างที่เห็น
อย่างที่บอกไปก็คือกะละแมโบราณล้านนานี่แหละ
เป็นฝีมือของกลุ่มแม่บ้านดอนชัยสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
นางวสุวงใหญ่ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกะละแมโบราณเนี่ยนะคะ
อายุ หกสิบสอง ปี เล่าให้ฟังค่ะบอกว่ากะละแมที่ทำ
เป็นสูตรที่พัฒนามาจากขนมปาดของชาวไทยลื้อในอำเภอเชียงคำ
ซึ่งใช้วิธีการกวนเหมือนกันต่างกันที่ขนมปาดเขาจะใช้แป้งข้าวเจ้า
มีสีแดงได้มาจากน้ำอ้อยส่วนกะละแมเขาก็จะใช้แป้งข้าวเหนียว
ก็จะมีสีดำจากกากมะพร้าวเผาและกรรมวิธีโบราณ

ใช่กว่าจะได้รับการยอมรับเป็นสินค้าโอท็อประดับห้าดาวแบบนี้
ต้องผ่านการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ในที่สุดก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย
แล้วก็เป็นของฝากจากอำเภอเชียงคำที่ขึ้นชื่อมาก
เนื่องจากว่าการาแมโบราณล้านนาเชียงคำ
เขาจะมีรสชาตินุ่มลิ้นหวานหอมมันอร่อยถูกหลักอนามัยด้วย
สำคัญไม่เลี่ยนไม่ใช้วัตถุกันเสียไม่ใช้สารกันบูดไม่เจือสีสังเคราะห์
วัตถุดิบทุกอย่างที่ทำเนี่ยมาจากธรรมชาติล้วนเลยค่ะคุณ
แล้วมาดูราคาขายกันราคาขายกล่องหนึ่งแบบนี้ไม่แพงห้าสิบบาท

ใช่ค่ะขายหมดทุกวันเลยนะคะเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะทางกลุ่มแม่บ้านเขาเนี่ยมีรายได้วันละประมาณ

ใช่ค่ะน่าทานด้วยนะคะ
ใครที่ชอบทานกะละแมน่าจะถูกอกถูกใจเพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อมาก
ซื้อกลับมาเป็นของฝากติดไม้ติดมือก็ได้เหมือนกัน
กะละแมเนี่ยนะแต่ละที่แต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกัน

แต่บางที่ก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึง

ที่จะมีกลิ่นใบเตยก็มีการพัฒนากันไปในแต่ละพื้นที่นะครับ

มันจะเป็นดวงเก็บไว้นานไง

เพราะว่าเขาไม่มีการใส่สารกันบูด
ต้องดูวันหมดอายุด้วยนะคะ